ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ปฐุมธานีครับท่านผู้ชมครับ
บ้านหลังนี้เนี่ยมีชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดปีเขาอยู่กับแม่แล้วก็ยาย
ค่ะนะแต่เสพยาบ้าจนหลอนนะฮะพอเสพยาบ้าจนหลอนก็อารวาสทำร้ายแม่
ไล่ยายออกจากบ้านเจ้าหน้าที่ต้องมารองับเหตุค่ะตะลุมบอลอยู่สองรอบ
ก็ยังคุมตัวไม่ได้เพราะว่าชายคนนี้ตัวใหญ่เหลือเกิน
ต้องใช้ไม้งามแบบเนี้ย เออ ก็ยังเอาไม่อยู่
เข้าไปจับไม่ได้ฮะโอ้โหเรี่ยวแรงมหาศาล เออสาดน้องสาดน้ำเข้าไป
เขาก็ยังแบบไม่หยุดคุ้มคลั่งนะ อ๋อนี่ไง ใช่เพราะเขาตัวใหญ่
แล้วเสพยาบ้าเข้าไปด้วย สุดท้ายต้องรอจนสงบสองชั่วโมงกว่า
เห็นไหมเห็นไหม แบบสู้สุดฤทธิ์เลยอะ โอ้โห เอาไม่อยู่
จริงค่ะ คือถ้าจะเอาอยู่จริงก็เจ้าหน้าที่เขาต้องใช้อาวุธหนักอะ
ก็คงจะไม่อยากใช้อะไรที่มันรุนแรงกว่านี้ไง
สุดท้ายแล้วสองชั่วโมง
ชั่วโมงได้ผู้ชายคนนี้ถึงสงบ
แล้วก็ยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวแต่โดยดี
อืมโอ้โห เล่นเอาเจ้าหน้าที่เหนื่อยกันเลยอะ
กว่าจะยอมอะ ตัวใหญ่จริง นี่ฮะ สพสามโคกนะฮะก็ต้องไปกับเจ้าหน้าที่นะครับ
คือเข้าไปพยายามสองรอบไม่ได้นะครับ
เลยต้องถอยออกมาแล้วก็พยายาม เนี่ยยืนเจรจาอย่างเงี้ย
นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับบ้านพักหลังนี้อยู่ในซอยท้ายเกาะเก้าหมู่สองตะบนท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
ผู้ชายคนนี้เสพยาบ้าแล้วก็คลั่งอารวาสทำร้ายแม่ตัวเองไล่ยายตัวเองออกจากบ้าน
ตำรวจสพสามโคกนะทางเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิป่อเต็กตึงแล้วก็อสของอำเภอสามโคกก็ต้องมาช่วยกันนะครับ
นายขวัญชัยก็ไม่ยอมออกมานะฮะสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ต้องรอจนนู่นอะ สองชั่วโมงกว่าถึงสงบ แล้วก็ยอมลงมาจากบ้าน
มีเจ้าหน้าที่อศคนหนึ่งนะครับ บาดเจ็บที่นิ้วชี้ซ้ายด้วยโดนคมมีดดายย่าของนายขวัญชัยเข้าไป
สุดท้ายฮะสองชั่วโมงกว่าถึงยอมให้ขึ้นไปควบคุมตัว นี่นี่ตอนคุมตัวได้แล้วสงบแล้ว ตัวใหญ่เหลือเกิน
ใครจะไปเอาอยู่ดูสิ แม่ของนายขวัญชัยเนี่ยอายุหกสิบปีนะครับบอกว่าเมื่อเช้า แม่
ก็คือยายนะแม่แม่ของแม่ของนายขวัญชัยเนี่ยคือยายเนี่ย บอกว่าโทรทัศน์ในบ้านเสีย
เอาโทรทัศน์มาเปลี่ยนให้หน่อยก็ไปเอาโทรทัศน์มาเปลี่ยนให้
ตอนนั้นกำลังจะเสียบปลั๊กทีวีอยู่อยู่ดีลูกชายเอาไม้กวาดมาฟาดที่หลัง
แล้วก็แขนด้วยจนแบบเจ็บไปหมดนะแล้วก็อารวาสแล้วก็ไล่แม่ไล่ย้ายออกจากบ้าน
ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยอยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยคุมตัวลูกชายไปบำบัดเหลือเกิน
เพราะเสพยาบ้าจนคลั่งหมดแล้วเอาไม่อยู่แล้ว
นี่แม่บอกใช้ไม้กวาดนะ เกิดเปลี่ยนจากไม้กวาดเป็นไอ้มีดที่ถืออยู่นี่เรียบร้อยเลยนะ

ส่วนยายนะครับยายที่อยู่ที่บ้านเนี่ยอายุแปดสิบสี่แล้วนะครับ
บอกว่าหลานเนี่ยเคยทำงานเป็นรอปภนะ
แต่เมื่อสองปีก่อนติดยาบ้าอย่างหนักฮะ
ติดจนทำงานทำการไม่ได้แล้วก็มาอยู่บ้านเฉย
จะอยู่ที่บ้านหลังนี้กับยาย
แต่แม่เขาอยู่อีกหลังหนึ่งใกล้กันแม่อยู่อีกหลังที่เป็นร้านขายของชำนะครับ
ยายอยู่ที่บ้านกับหลานชายนี่ก็มีญาติญาติคอยเอาข้าวเอาน้ำอะไรมาให้นะครับ
ตอนนี้หลังจากหลานชายคลุ้มคลั่งแบบนี้นะครับ
ยายบอกว่ายายขนเสื้อผ้าออกมาแล้วทิ้งไปเลยฮะของหลานนะ
ไม่ใช่เสื้อผ้ายายนะเสื้อผ้าหลาน
ยายบอกทิ้งเลยไม่ให้อยู่แล้วนี่ฮะกลัวแล้วครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่เอาหลานชายไปบำบัดรักษาให้เหลือเกิน

ขวัญชัยไปตรวจหาสารเสพติด
แล้วเดี๋ยวจะส่งไปตรวจสอบอาการทางจิตประสาทก่อนนะฮะ
จะได้บำบัดรักษากันต่อไป
ไม่รู้ตอนนี้ทีวียายเป็นยังไงบ้างเนี่ย

น่าจะดูได้แล้วไม่มีหลานมาก่อกวนวุ่นวายแล้ว